ผมจะพูดพาไปเรื่องของช้าง

เขามีการร่วมหล่อเทียนพรรษา
โดยนำช้างนะครับมาหล่อเทียน
แล้วก็เชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ

วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกิจกรรมเหล่านี้นะครับ

มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษา
ที่บริเวณลานวิวัฒน์ภายในสวนนงนุษย์พัทยานะครับอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้แหละครับโดยมีนางพัฒนันขันติสุขพันธ์ผู้จัดการทั่วไปสวนนงนุชพัทยา
เป็นประธานในพิธีและมีพระครูเกษมกิติโสพล
เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพฤษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางณัฐพันธ์
นางพัฒนันบอกว่ากิจกรรมหล่อเทียนพรรษาเก้าวัน เก้าวัน เก้าวัด เก้าต้น
ในครั้งนี้จัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม
เป็นไปตามนโยบายของนายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีทางพุทธศาสนา
ที่มีมาแต่โบราณ จึงต้องมาร่วมสืบสาร
และรักษาประเพณีอดีงามให้คงอยู่
ซึ่งในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตลอดระยะเวลา สาม เดือน
พระพิสุต้องจำพรรษาและสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น
จึงจำเป็นต้องใช้เทียนจำพรรษานะครับแล้วก็มีการจุดบูชาตลอดพรรษานะครับ
งานครั้งนี้นะครับจะจัดช่วง สิบหกถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ
ดังนั้นนะคะได้ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมทางสวนนงนุษย์พัทยา
ก็เลยขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยว
มาร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษากันนะคะ
จะได้นำเทียนไปถวายแก่เก้าวัด

วัดยานสังวรารามวรวิหาร วัดสัตหีบ
วัดสามัคคีบรรพฤษวัดนาจอมเทียน
วัดอำภาราม วัดบางเสร่คงคาราม
วัดเขาคันธมาศวัดหนองจับเต่า
และวัดเขาชีจันทร์นะคะจะนำไปถวายเนี่ยยี่สิบแปด กรกฎาคม
แล้วก็จะมีงานแห่เทียนพรรษายิ่งใหญ่เลย

ส่วนใครที่จะไปร่วมในการหล่อเทียนพรรษา
ก็ไปได้นะฮะที่สวนนงนุษย์เขาจัดตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ